ตอนที่ให้สัมภาษณ์ตอนที่ไปหาคุณชูวิทย์ที่โรงแรมคุณชูวิทย์
ตอนนั้นแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์นักข่าวเนี่ย
ยังบอกว่าไอ้เรื่องของการออกมาแฉมาเปิดเผย
ออกมาไล่กวาดล้างทุนจีนสีเทาเนี่ย

แล้วไปเอ่ยชื่อร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าบอก
จะไปจัดการคุณธรรมนัฐเขาหรือเปล่า

เพราะว่าการที่ผมรู้จัก
ผมก็บอกว่ามนัสเขาก็รู้จัก ทั้งห้าคนนี้เหมือนกัน

ใกล้ชิดขนาดไหนผมไม่ทราบ
เพราะบางทีเขาก็พูดคุยถึงถึงคนพวกนี้กับผม
เหรอ อ่าก็พูดคุยกันถามพี่พวกเขาเป็นไงนู่นนี่อะไร
ก็พี่ก็ฝากด้วยอะไรบางทีผมไม่อยู่อะไรนะ
ไอ้ฝากนี่หมายถึงถ้าหากเขาถูกรังแกนะ

พูดคุยเนี่ยไม่ใช่ว่าฝากมาฝากเรื่องธุรกิจผลประโยชน
เพราะผมไม่มีธุรกิจผลประโยชน์กับบุคคลเหล่านี้
แต่รู้จักกันรู้จักนะไปทานข้าวดื่มด้วยกัน
อะไรก็เป็นเรื่องปกติสำหรับนะเราคุยเรื่องธุรกิจ

ฝากแบบไหนไหนลองอธิบายเพิ่มเติมหน่อย
ก็ได้ข่าวมาว่าเนี่ยมีใครเนี่ยจะไปไปหาเรื่อง
ไปเรียกผลประโยชน์พวกเขาไปรังแกพวกเขา
พี่ช่วยดูให้หน่อยท่านรู้จักคนพวกนั้นก็
ถ้าไม่ถูกต้องอย่าไปอย่าไป แลกทำพวกเขานะ
เขาก็พัดบ้านพัดเมืองต่างถิ่นมา
เราเขามาทำหากินประเทศเราเขาก็จ่ายภาษี
ก็ช่วยดูแลเขากันด้วย

ก็ได้ไหมล่ะแบบนี้ได้ไหมผม ทุกคนมีนี่นกเว้นไอ้ดำ ยืนยันว่าเขามาทำธุรกิจอย่างถูกต้อง
ไอ้ดำไม่กี่คนพวกนั้นมันก็ไม่ต้องไปพูดถึง
จะไปโค่นจะไปล้มร้อยเอกธรรมนัฐอะไรมันไปเกี่ยวอะไรไป
ก่อนหน้านั้น มณัฐเขาอยู่คั่ว
เขาค่อยคั่วฝั่งผู้มีอำนาจ

คือเขาเคยอยู่พรรคพลังประชารัฐอะไรตามข่าวนี้เขารู้อยู่แล้วแล้วเขาแล้วเขาก็ลา แล้ววันนี้เขา
ไปอยู่ขั้วตรงข้ามนะแล้วขณะที่เขาอยู่ กับขั้ว
แล้วก็ล้ามกะ
รู้จักกับกลุ่มทุนจีนเหล่านี้ พอวันนี้ เขาอยู่ตรงข้ามก็จะมาเอากลุ่มทุนจีนเหล่านี้ มาเป็นเหตุหาเรื่อง
แล้วก็ ทำอะไรกับมนัสเขาล่ะ ไปนู่นเลยเหรอมันมันไปอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็มันมีใบสั่งมาผมบอกแล้วเจ้าหน้าที่ที่รับใบสั่งมานะ
ก็ทำให้ถูกต้องด้วย ถ้าไปยัดเยียดกล่าวหารังแกกันวันเวลา
มันไม่ได้จบสิ้นแค่นี้ วันหน้ายังมี
นี่มันมันวนไปการเมืองเลยนะ ถูกไงใช่ไง ร้อยเอกธรรมนัสเขา
เขารู้เรื่องหรือยังเนี่ยว่าว่าคุณสันทนาได้ออกมาพูดแทนเขาว่า
ผมเขาก็บอกเขาก็บอกผ่านคนของเขามาเขาบอกว่าผมผมผมทำเนี่ยผมแล้ว
บอกกลับไปนะผมไม่ใช่เป็นมือปืนรับจ้างให้ใคร
แต่ผมมีใจให้กับพรรคพวกเพื่อนฝูงนะวันนี้เขาพูดไม่ได้ผมมีโอกาส
มันก็ย้อนกลับมาทิ่มแทงตัวผมเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมยืนยันทุกอย่างนะ
แล้วคำพูดผมมันมันผมอยู่ด้วยคำพูด นี่ขนาดร้อยเอกธรรมนัสยังต้องมี
มีปัญหา ความกลุ้มใจอะไรยังไงยังต้องสื่อสารมายัง คุณสันทนะเพื่อให้
ดำเนินการพูดให้หรือว่าจัดการให้อะไรให้เลยเหรอ คนเรานะ
ผมอยู่ในสังคมนี้มณัฐเนี่ยเขาก็อยู่กับกับผมมาก่อน
ตั้งแต่เขาเด็กๆแล้วเขาก็มองเห็นว่าพี่ๆเขาก็เติบโตขึ้นมา
ผมก็บอกว่าเป็นวาสนาเขาผมไม่ได้อยู่ของผมแค่นี้ผมก็พอใจ
แต่วาสนาเขาได้ขึ้นไปถึงมีตำแหน่งสูงทางการเมืองผมก็ดีใจกับเขา
มีตำแหน่งผมก็มาฉลองเออดีใจด้วย แล้วแล้วมันทำไมอะ
มีเขามีทุกข์มีร้อนเรา ทำเป็นนิ่งเฉย มันก็ไม่ใช่ผมอีกอะ
คุณสันทนะ จะหมดเวลา ขออนุญาตถามหน่อยนะ อืม อือหือ
อาจจะคุณใครจะว่าทุนจีนสีเทาอะไรก็ว่าไปอืม
อยากจะเคลียร์ตัวเองให้กับสังคมเข้าใจไหมว่าตกลงแล้ว
สันทนประยุณรัฐเนี่ย ขาวเทาดำหรือว่าอะไรยังไง
สิ่งต่างที่เคลื่อนไหวอยู่ในประเทศไทย
เมืองไทยต้องผมต้องขาวอย่างเดียว ไปเมืองนอกผมสนุกสนานเฮฮา
ก็เป็นเรื่องตาม บทบาทกฎหมายเมืองนอกผม
ยังไงผมอยู่ในหลักการผมอยู่ภายใต้กฎหมายแน่นอน
คุณชูวิทย์แถลงวันนี้ รู้สึกยังไงเนี่ย
จะพูดไปเห็นมีพูดถึงผมหรือพูดถึงคนข้างนอกอีกคนนึงด้วย
เดี๋ยวผมจะโทรถามพี่ชัดนะพี่ชัดมายิงกระบานผมหรือเปล่า
เขาพูดนะ ก็ชัดไหนก็จะมีชัดไหน ชัดไหน
ชัดก็ต้องชัดเตาปูนอยู่ มีอยู่คนเดียว
เดี๋ยวจะโทรถามพี่เขา อย่างนั้นเลยเหรอ
ต้องถามว่าเขาเป็นคนพูดเนี่ยโกรธไหมเนี่ย
ไม่โกรธหรอกชีวิตผมก็จะบอกพี่ชัด
ถ้าพี่ทำผมก็คราวหน้าเอามาใหม่ให้แม่นๆหน่อย
ก็เท่านั้นเองชีวิต อะ สุดท้าย
ฝากอะไรถึงคุณชูวิทย์หน่อยไหมฮะ ไม่รู้จักกันแล้ววันนี้
ไม่ต้องรู้จักกันอีก แล้วก็ ใคร ผิดใครพลาดก็รับผิดชอบกันไป เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป